ทีนี้จะพาไปดูวันศาสตร์เดือนสิบที่สงขลากันต่อ
ดูสิว่าบรรยากาศที่นั่นเขาแข่งอะไรกันจ้ะ
โอ้โหคุณดูดูแล้วบางคนก็สงสัยว่าเอ๊ะเขาปีนไปทำอะไรยังไงกัน

การแข่งขันสุดมันนี้จัดขึ้นที่วัด

เกาะใหญ่อำเภอกระแสสินจังหวัดสงขลา
เป็นสีสันวันศาสตร์เดือนสิบที่สงขลาเขาเลย
นี่บรรยากาศทำบุญเสร็จก็มีการแข่งขันกันแบบนี้นะคะ
ก็คือที่เขาเรียกว่าวันส่งเปรตหรือวันส่งตายายนั่นแหละนะคะ
ซึ่งเป็นประเพณีสำคัญของชาวใต้เหมือนกันนะ
ตามวัดต่างเนี่ยประชาชนเขาจะพาครอบครัวไปร่วมทำบุญกันใช่ไหม

แล้วพอทำบุญเสร็จก็จะเอาแย่งอาหารบนโต๊ะเนี่ยกลับมาใช่ไหมคะ
นอกจากการอิ่มบุญจากการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษไปแล้ว

เห็นไหมคุณดูไปคุณยังลุ้นเลยการแข่งปีนร้านเปรต
อันนี้เขาเรียกว่าปีนร้านเป็ดนะคะ
ความสูงของเสาเนี่ยเป็นสิบเมตรนะคุณ เป็นสิบเมตร
แล้วชิงเงินรางวัลนะคะเงินสดหนึ่งหมื่นกว่าบาทนะ
งานนี้ผู้เข้าแข่งขันนี่คุณดูงัดสารพัดวิธีทำยังไงก็ได้
ให้ฉันปีนขึ้นไปบนร้านเปรตให้ได้เร็วที่สุดถึงก่อน
ซึ่งทางวัดเขาทำร้านเปรตสูงมาก
ตามความเชื่อเนี่ยนะคะยิ่งสูงยิ่งดี
เพราะว่าเปรตจะได้หยิบอาหารได้สะดวก
คือเขาจะสมัยก่อนเขาจะมีอาหารเอาไปวางไว้บนนั้นนะ
แล้วก็ยังมีการจัดการแข่งขันร้านเปรตที่มี
เสาทาด้วยน้ำมันผสมอะ
มันก็ยากอะสิกว่าจะปีนขึ้นไปได้
คือมันลื่นคุณคิดสภาพดิ

จะถึงอยู่แล้วอีกนิดเดียวล่วงกองลงมาอะเริ่มใหม่

มีลิฟต์ไหม ขึ้นลิฟต์ไปได้ไหม เฮ้ยคุณ
ขึ้นกระเช้าดีกว่า คุณดูดิจะถึง
แล้วจะถึง จะถึงแล้วนี่นี่มาคือการแข่งขันเป็นไปด้วยความสนุกสนานนะคะ มีคนทำได้ใช่ไหม
ถึงแล้ว เย้ เอาแล้วเพื่อนไปไหนอะ
มารับกันก่อนสิ ทิ้งกันเอาไว้งี้เลยเหรอ
เอ้าไปต่อไม่ได้
นี่พี่สรุปพี่เล่นเล่นทำแบบนี้นี่มันโปเตโต้ชัด

ทิ้งไว้กลางเสานี่แหละ โอ้โห

เป็นว่านี่แหละค่ะทางผู้จัดก็ได้มอบเงินรางวัลให้กับทีมที่ปีนไปจับขอบที่เนี่ยสูงที่สุดได้นะคะ
ก็เป็นความสนุกสนานเนาะอิ่มบุญด้วยทำบุญในช่วงสัตว์เดือนสิบด้วย
แล้วก็ได้ความสนุกสนานความสามัคคีเนื้อตัวเปลือเปื้อน
จบงานนี้ไปนวดหัวไหล่กันด่วนเลยนะฮะ
เพราะว่าไม่ต้องอะจริงเพื่อนก็เหยียบไหลแล้วนะ

ก็ได้เห็นกันหนึ่งครั้งสำหรับประเพณีดีๆแบบนี้นะจ๊ะ